ไม่เป็นไรนะใจแค่

สุดท้ายก็คงจะไม่ถึงตาย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
จะพูดถึงวงดนตรีที่แต่งตัวดีหล่อเนี๊ยบและที่สำคัญนะคะ
ฝีมือทางดนตรีคมกริบไม่แพ้การแต่งตัวเลย

มาเจอกันครั้งนี้โอกาสดีเพราะมีซิงเกิลใหม่นั่นเองคุณ
เป็นซิงเกิลที่บอกเลยว่าต้อนรับเทศกาลแห่งความรัก
ซิงเกิลนี้ค่ะมีชื่อว่า

พี่ หนูสาปูไว้อย่างดี
ไม่มีความรักทำไมต้องไม่มีความรัก
พูดถึงจักรวาลพูดถึงเรื่องแบบใหญ่ๆ โตๆ ดูเข้าถึง ยาก
ดูเข้าถึง ยากหลายชั้นหลายซับหลาย ซ้อนอะไรอย่างนี้ อืม ค่ะ
เพลงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลอง
อยากจะลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำ

That's how my heart is feeling now. กำลังจะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาด้วย

ครับผมก็เกิดขึ้นจากค่ายของพวกเรา

ซึ่งเป็นเหมือนกับบริษัทที่นำเข้าส่งออกศิลปิน
แล้วก็มีอีกสองท่านจากอ่าญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี

ที่เราทำเป็นภาษาอังกฤษ ทั้งหมด
ก็เราจะเอาไปเล่นให้คนที่นู่นฟัง
โปรดิวเซอร์ไทยกับโปรดิวเซอร์คนต่างชาติ ครับ

ก็ จริงๆการทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่เป็นชาวต่างชาติ
เขาจะ เขาจะทำลายกำแพงเรื่องภาษา
มันก็เลยทำให้เหมือนเขาเปิดกว้าง
ในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ มากๆ ค่ะ
เหมือนกับอะไรก็ได้เลยเอามาเอามาเลย
แบบ ฟรีมาก open มาก อืมค่ะ

มาชมแบบอะครูสติกสักนิดนึงเนาะ
สำหรับเพลงไม่มีความรัก

ไม่มีความรักต้อนรับวันวาเลนไทน์สักหน่อยค่ะ

รักที่จากไป ความเสียใจ
ยังจดจำฝันร้ายมันเกิด
แม้ยามเปิดตา เรา
งแทบขาดใจ ไม่
นใจ คืนกลับมา หรือเราที่เปลี่ยนเพราะยังศรัทธา ซ้ำตัวเอง
เท่าไรยังไงก็คง
ไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรนะใจ
โอ้โห

เมื่อกี้น่ารักมากนะรอบสองถ่ายถ่ายกันหลายรอบ
รอบสองเล่นไม่ดีเอาใหม่นะบอกไม่ยอม
ไม่ธรรมดานะคะสำหรับสล็อตแมชชีนแหมบุญหูจริง